จ่อฟาดแล้วเอาศพทิ้งน้ำ

ก็นั่งกันกินเหล้ากันอยู่สักพักตัวภรรยาเนี่ย หายออกไปข้างนอกจะไปซื้อเหล้ามาเติม
กลับมาสามีไม่อยู่แล้วอะในกุ้งอะไม่อยู่แล้วก็ถามชัย
ชัยกุ้งไปไหนอะ ผัวฉันไปไหนอะ เออเออ เอ
ชัยบอกอ๋อกุ้งเหรอกลับไปแล้วกลับไปกับหลานแล้วที่ไหนได้คุณผู้ชมฮะ
ชัยนี่แหละทำร้ายกุ้ง แล้วเอาร่างใส่กระสอบมาทิ้งตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยตรงหนองน้ำตรงเนี้ยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง เออนี่เป็นหนองน้ำสาธารณะบ้านโศกจาน นี่นี่กระสอบที่ใส่ศพอะเนี่ย
อำเภอบ้านไผ่ที่ขอนแก่นครับเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานเนี่ย
ชาวบ้านเข้ามาเจอไงลักษณะเหมือนมีร่างคนเนี่ยนอนขดอยู่ข้างใน
ก็เลยแจ้งตำรวจสพบ้านไผ่มาตรวจสอบทีแรกไม่แน่ใจว่าใช่คนหรือเปล่า
พอตรวจสอบดูแกะห่อออกมาใช่จริงครับ เป็นร่างของกุ้งหรือว่าชื่อจริงคือกนกพลอื้อฮือ
วงศาวัฒน์อายุสามสิบเจ็ดปีใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นขดอยู่ในกระสอบ
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างของคุณกุ้งไปส่งชนะสูตรครับ
ภรรยาของกุ้งอย่างคุณนัทยาเนี่ยเล่าให้ฟังว่ากุ้งสามีฉันหยุดงาน
ก็เลยพาฉันเนี่ยมานั่งกินข้าวในร้านอาหารก็สั่งเหล้ามาสั่งเบียร์มาดื่มกันไป
ระหว่างนั้นในชัยหรือว่าวิชัยคูหาอายุสี่สิบเจ็ดปีปั่นจักรยานผ่านมาพอดี
ครับ กุ้งสามีฉันก็เลยเรียกชายชายมามามานี่มา มาดื่มเหล้าด้วยกันมา
เธอเนี่ยอันนี้จำลองเหตุการณ์ให้ดูนะ
เธอก็นั่งดื่มเหล้าด้วยดื่มกับพี่สาวของนายชัยแล้วก็เจ้าของร้านครับ
จนสี่โมงเย็นเหล้าหมดเธอก็เลยไปซื้อเหล้ามาเติมครับ
กลับมาถึงร้านตอนห้าโมงเย็น ผัวไปผัวไปไหนอะผัวอยู่ไหนอะ
ไม่อยู่ครับ หาผัวไม่เจอถามชัยชัยเห็นผัวฉันไหม
ชัยบอกอ๋อผัวเธอกลับไปกับหลานชายแล้ว
เธอก็เลยไปถามกับหลานหลานบอกเฮ้ยผมไม่รู้นะไม่รู้เรื่องนะ
เธอก็เลยต้องย้อนกลับมาถามชัยอีกรอบ
รอบนี้ชัยก็ยืนยืนยันนะว่าสามีเธอกลับไปแล้วจริง อืม
จนเธอกลับไปนอนที่บ้านเป็นห่วงสามีเป็นห่วงกุ้งอะ เออ
จนกระทั่งตีห้าเมื่อวานนี้ครับรุ่งเช้าแล้ว
เจ้าของร้านอาหารเนี่ยเอารองเท้าสามีมาให้
แล้วบอกกับเธอว่าเฮ้ย เห็นกองเลือดอะ
อยู่ตรงโต๊ะที่นั่งกินเหล้าด้วยกัน ประกอบกับมีชาวบ้านเห็นชัย ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเอากระสอบปุ๋ยไปทิ้งลงหนองน้ำ
แล้วก็มีเด็กแปดขวบเนี่ยนะบอกว่า เห็นกุ้งสามีของเธอเนี่ย
นอนอยู่บนรถคันนั้นด้วย เธอจึงมั่นใจเลยว่ากุ้งโดนฆ่าแน่ อืม
แล้วก็ถูกเอาศพไปทิ้ง แล้วเธอยังมั่นใจอีกว่าเป็นฝีมือชัยนี่แหละ
ไม่ใช่ใครที่ไหนอื่น เธอเสียใจมากครับ ค่ะ
เพราะที่ผ่านมา สามีเธอกุ้งอะดีกับชัยมาตลอดนะ
เพราะว่าแฟนฉันนี่ดีกับมันทุกอย่าง
ซื้อให้มันกินทุกอย่าง มันไม่เคยได้โจก

บ่คิดบ่คาดคิดบ่ฝัน
เธอแต่เขาคือว่านั่นบักใช้นี่มันมีใบอะ คือเมาซื่อ
มาถึงกล้องวงจรปิดเอ่อวงจรปิดที่ตำรวจไปแกะรอยมาคุณผู้ชมฮะค่ะ
จะเห็นว่านี่ฮะตอนประมาณสักห้าโมงสามสิบหกนาทีเนี่ย ของวันเสาร์นะ อ่า
ชัยขี่ซาเล้งไป นี่มีกระสอบปุ๋ย อ่านี่นี่นี่ ครับ

มีกระสอบปุ๋ยสีขาวเนี่ยปิดร่างของในกุ้ง
ก็ขี่ผ่านหน้ากล้องไป
แล้วมีวงจรปิดที่จับภาพซาเล้งขี่ผ่านไปยังจุดทิ้งศพ
ห่างออกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรเป็นหลักฐานครับ นี่ ไปแล้วไปแล้ว
เป็นหลักฐานที่ตำรวจใช้ในการมาคุมตัวนายวิชัย

ตำรวจก็เค้นสอบในชัยกว่าห้าชั่วโมง

เค้นสุดท้ายยอมเปิดปากกับตำรวจครับ
สารภาพว่าลงมือฆ่ากุ้งจริง
ทำไมอะชัยทำไมไปฆ่ากุ้งเขาอะ

ก็เลยคว้าจอบฟาดพักเข้าไปที่ท้ายทอยแล้วก็ใบหน้าครับ

ใช่เพราะว่าจริงจะชวนเจ้าของซาเล้งเนี่ยนะบอกว่าให้ช่วยยกศพยกหน่อย
ยกศพหน่อยแต่ตอนบอกกับเจ้าของซาเล้งบอกว่า
เนี่ยมันเป็นเหมือนกับซากหมาตายสามตัวจะเอาไปทิ้ง
เจ้าของซาเล้งบอกว่าไม่เอาขี้เกียจ

เจ้าของก็ไม่รู้ก็เลยให้ยืมไปไง
พอให้ยืมไปชัยก็เอาซาเล้งเนี่ยขนร่างของในกุ้ง
ซึ่งตอนแรกหลอกเพื่อนบ้านว่าเป็นซากหมานะ
สุดท้ายเอาศพของคุณกุ้งมาทิ้งลงหนองน้ำครับ
เสร็จแล้วทำไงรู้ไหมกลับบ้านอาบน้ำนอนพักผ่อน
โอ้โหอะไรจะสบายใจขนาดนั้น

จนกระทั่งตำรวจนำตัวนายชัยมาสอบสวนครับ
พี่สาวของนายชัยบอกว่าตอนนั้นทุกคนก็นั่งดื่มกันสนุกสนาน
ไม่เห็นว่านายชัยกับกุ้งจะมีปากเสียงอะไรกันเลยนะ
แล้วพอเธอกับเมียของกุ้งเนี่ยซึ่งตอนนั้นดื่มอยู่ด้วยกันไง
ไปซื้อของกินไปซื้อเหล้ากลับมาเติม

ส่วนเธอซึ่งเป็นพี่สาวของนายชัยก็บอกว่า
คงไม่ไปประกันตัวน้องชายแล้วล่ะ กลัวอืม
กลัวน้องชายด้วยซ้ำเนื่องจากน้องชายเมาแล้วเคยจะฆ่าเธอเหมือนกัน
คนที่เป็นพี่สาวเนี่ยส่วนแม่ของชัยบอกเมื่อคืนวันเสาร์เนี่ย
ชัยลูกชายฉันเพิ่งจะเอาดอกมะลิมากราบเท้าแม่
เหมือนทุกปีเลยนะไม่คิดเหมือนกันว่าลูกชายจะมาก่อเหตุแบบนี้
แม่กับพ่อก็ไม่ดีกว่าไม่ประกันตัวดีกว่า
ปล่อยให้ถูกดำเนินคดีไปแบบนั้นครับ